เพราะเราคือลูกของพ่อ
เราก็รักในหลวงมาก ท่านเป็นกษัตริย์ ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันใหญ่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลย แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
สวัสดีครับ ผมสงครามโพวิไลนะครับ เป็นวิทยากรการถ่ายภาพทั่วๆไปครับ
แล้วก็ว่างๆก็เข้าป่าล่าภาพ สนุกสนุกตามภาษาคนถ่ายภาพครับ
ชายผู้รักและผูกพันกับการเล่าเรื่องราวด้วยภาพถ่าย
และมีโอกาสได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์

จริงแล้วถ้าจะย้อนกลับไปสมัยที่ผมเด็ก
ก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะฮะ
อาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่าสงคราม

แล้วก็ไปยืนกั้นแถวให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่มันระทึกอะฮะ
ที่ประทับใจคือเวลาเรามองพระพักตร์ของในหลวงของเราเนี่ย
อิ่มอะฮะ อิ่มหรือที่ภาษาเราพูดว่าปิติใจมากเลย
ได้พบพระพักตร์ท่าน ได้เห็นการเยื่องพระบาทไป
ได้ทรงสุดพระวรากายถามสารทุกข์สุขดิบกับชาวบ้าน
ตัวเองก็ยังคิดว่าเราคงไม่มีวาสนาที่จะได้ไป
ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านคือได้ไปพูดคุยกับท่านอะไรอย่างนี้นะครับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่ครูสงครามจำได้ไม่ลืม
นั่นก็คือภาพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีกล้องคล้องคอไว้ตลอดเวลา
ทีนี้พอเราเริ่มทำงานทำงาน
ความหวนและเลิกถึงอดีตที่เคยพบในหลวง
ความหวนระลึกถึงที่ตอนดูข่าวดูอะไร
พระองค์เสด็จไปที่ไหนทรงมีกล้องประทับพระศอตลอดเวลา
เราก็มานึกถึงเออใช่ เวลาท่านเสด็จไปเดินเสด็จไป
เจอที่ไหนแห้งแรงท่านทรงถ่ายภาพไว้
แล้วก็ทรงมีพระราชดำริเรียกว่าโครงการ

ถ้าถ่ายภาพวันที่หนึ่งไว้ แล้วอีกร้อยวันจะเป็นยังไง
นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ภาพถ่ายกับ สิ่งที่เราเห็นเมื่อก่อนกับวันนี้ไม่เหมือนกัน

เออเนี่ยมันคือการบันทึกเรื่องราวอดีต
ผมก็เลยตั้งนิยามให้ตัวเองว่า
กล้องคือเครื่องมือที่หยุดการเวลาได้
ภาพถ่ายคืออัญมณีแห่งชีวิต
นี่คือสิ่งที่ผมก็เกิดขึ้นในใจแล้ว
แล้วก็คิดว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย
เราจะได้ถ่ายภาพพระองค์ท่านไหม
เพราะวันนั้นที่เราเป็นเด็กเราไม่มีโอกาส
และเก็บบันทึกความทรงจำเหล่านั้นไว้เลย
วันนั้นได้ทราบข่าวว่า
บ่ายสามบ่ายสี่ท่านจะเสด็จวัดพระแก้ว

ไปตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยครับ

ผมไปอยู่แถวที่สี่ที่ห้าแล้วครับ

ไปชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน
ที่คนชื่นชมมากที่สุดคืออะไรครับ
รอยยิ้มบนพระพักตร์ท่าน
ที่มีแต่ความงดงามนะฮะ

ผมก็ใช้กล้องราคาถูกนะฮะ
ยกขึ้นชูขึ้นไปบนฟ้า

ภาพนั้นเป็นภาพที่ผมภูมิใจมากที่สุด

แล้วก็ถูกเก็บไว้ในห้องหัวใจ
ดีลีททิ้งไม่ได้โดยเด็ดขาด
แต่เรื่องราวความประทับใจในชีวิตของครูสงคราม

เพราะเมื่อท่านมีโอกาสได้เข้าไปทำงาน
ในสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย
เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้น
คือว่าหลังจากที่อยู่สมคมในภาพ
เล่าเรียนความรู้จากอาจารย์ภูลอาจารย์จิตสนิทสนมกันแล้วเนี่ย

ต้องการที่จะเข้าไปถวายกล้อง

ต้องให้สงครามไปถวายการใช้กล้อง
เพราะสงครามเคยทำงานกับโรงงานที่ญี่ปุ่น

ส่วนอาจารย์ภูลนั้นถ้าถนัดเรื่องพูดถ่ายภาพ
อาจารย์จิตท่านถนัดเรื่องการล้างฟิล์ม
เพราะอาจารย์จิตจงมั่นคงล้างฟิล์มให้ในหลวงมา สามสิบ ปี
ฟิล์มขาวดำทุกม้วนที่ในหลวงถ่าย

ส่วนภาพถ่ายที่เป็นเชิงศิลปะ
หรือเชิงทำอะไรให้ดูสวยงามเนี่ย

ผมก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปถวายกล้อง
ให้พระองค์ท่านเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังจากนั้นมามีอยู่บางครั้งที่

ที่พระองค์ท่านทรงกล่าวว่า
เคยฟังเสียงกล้องชัตเตอร์ตัวเองไหม

จารย์พูลดังแบบ

คนนู้นคนนี้ก็ดังโชะแชะแชะ

ของฉันจะดังเชดเบิร์ด
ทำไมดังแปลก ต้องฟังดี ๆ สิ
เจ็ดบาท เจ็ดบาท เจ็ดบาท เจ็ดบาท
ทุกครั้งที่ฉันกดชัตเตอร์
ชัตเตอร์จะสอนฉันว่าเสียเงินเจ็ดบาทแล้วนะ

กว่าจะได้ภาพหนึ่งภาพเนี่ยเสียเงินไปเจ็ดบาทแล้วนะ

นึกถึงคำของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะ
จนกระทั่งผมแต่งกรอนเอาไว้กรอนนะครับ
เสียงชัตเตอร์ที่ฟังดังเจ็ดบาท
ด้วยพระบาทล้นเกล้าเฝ้าสั่งสอน
จะถ่ายภาพคราใดให้สังวร
จงแน่นอนแน่ใจได้ภาพดี
อย่าเพียงแต่แค่กดปุ่มชัตเตอร์
ต้องเสนอความงามให้ถ้วนที
ทั้งปรับชัดวัดแสงถูกวิธี
สองมือที่กลุ่มกล้องต้องมั่นใจ
อีกทั้งมีเส้นสวยด้วยสีแสง
อารมณ์แรงเล่าเรื่องอย่างสดใส
แสวงหารอคอยด้วยหัวใจ
มั่นคงไว้คือปัญญาพาภาพงาม
วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ภาพในใจของครูสงครามและคนทั้งประเทศ

เพราะแสงสุดท้ายแห่งพระบรมี
ได้ลาลับสิ้นที่ปลายขอบฟ้า
หนึ่งทุ่มตรง

หนึ่งทุ่มตรง
แหมผม วันที่ทราบข่าวเนี่ยผมนั่งอยู่ที่บ้านนี่แหละ

พบหน้าลุงอาโตแล้วโอ้ถ้าพระองค์ท่านคงจากเราไปแล้วอะไรเงี้ย
ก็รีบขนเอาภาพทั้งหมดมากองไว้บนโต๊ะ

มองดูแล้วก็น้ำตาไหลไปเรื่อย

ภาพแห่งความทรงจำที่ผุดขึ้นมา
มันถูกหล่อล้อมด้วยน้ำพระทัยที่งดงาม
เหมือนเหนือน้ำพระทัยท่านห่อหุ้มเราอยู่

แต่ว่า พอรู้ว่าท่านรับไปเนี่ย

คุณอาดูลนะครับ

ซบหน้าลงกับโต๊ะเนี่ยโต๊ะทำงานเนี่ย

ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าชีวิตผมเกิดมา
เพื่อการให้ตามตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ก็จะขอให้ต่อไป ตราบที่ผมยังมีแรงอยู่
หนึ่งทุ่ม
ตรง
ลง นาที

ปัจจุบันครูสงครามยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ให้
โดยการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพ
ให้แก่สถาบันการศึกษาทั่วไป

เฉกเช่นเดียวกับคำสอนของพ่อที่สอนให้เรารู้จักเป็นผู้ให้
มห้าพอดี ไม่มีอีกแล้ว ในวันนี้ แทบสิ้นใจ
ไม่มีอีกแล้วในวันนี้
พระบาทสมเด็จ พระบารมินทรามหาภูมิพล